เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้มาเรียนดูเรื่องราวเมนูเส้นอนาชาติกันที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
พบกับเมนูหมี่กรอบผู้ว่าจากร้านอยู่เย็นการ์เด้นที่อยู่คู่หัวหินมานานกว่า สิบสอง ปี
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นร้านรัตมาเจ้าดังขายดี
และปิดท้ายกับเมนูอโนรติ Duck Confit Truffle ที่ร้าน Andreas Italian Restaurant and Grill
แล้วพบกันวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า